พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด
เก้า กันหน่อยนะคะ เพราะว่ามาถึงณวันนี้
หลายจังหวัดยังคงต้องเป็นพื้นที่ในการควบคุมพิเศษอยู่
มีพื้นที่ไหนแล้วก็มีจุดไหนกันบ้าง
หลังจากวันนี้ทางสบคมีการออกมาขอร้องให้
ประชาชนค่ะในอำเภอบางละมุงที่จังหวัดชนบุรีเนี่ย
ขอร้องขอให้งดการเดินทางเคลื่อนย้ายข้ามเขตพื้นที่ติดต่อใกล้เคียงไปก่อนนะคะ
เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงโควิด สิบเก้า ในขณะเดียวกันวันนี้เนี่ย
มีผู้ติดเชื้อโควิดทั้งหมดที่รายงานมาเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่รายค่ะ
ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้
วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
จำนวนนี้เนี่ยติดเชื้อในกลุ่มแรงงานต่างด้าวจากการคัดกรองเชิงรุกในเก้ารายด้วยกันค่ะผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วก็เข้าสถานกักกันใน สิบสาม ราย ผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หกสิบเอ็ด รายค่ะ
แล้วก็พบผู้ติดเชื้อในประเทศมีการกระจายใน ห้าสิบเอ็ด จังหวัด โดยเพิ่มมาวันนี้เนี่ยก็คือ สาม จังหวัดนะคะ
หนองคาย มหาสารคาม แล้วก็กาญจนบุรีค่ะสำหรับผู้ติดเชื้อวันนี้เกี่ยวข้องกับกลุ่มติดเชื้อที่ระยองเนี่ยหนึ่งรายนะคะ
อยู่ที่กรุงเทพสมุทรสาครสิบเอ็ดรายค่ะซึ่งก็เชื่อมโยงกับตลาดแพกุ้ง
โดยไปอยู่ที่นนทบุรีเนี่ยเจ็ดราย ราชบุรีหนึ่งราย มหาสารคามหนึ่งราย
นครศรีธรรมราชหนึ่งรายค่ะหนองคายหนึ่งราย
กลุ่มสถานบันเทิงที่แออัดอาชีพเสี่ยง สามสิบสอง ราย แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายเนี่ย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอยู่ ทีนี้ผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะ
ก็มีมากกว่าห้าสิบเอ็ดรายขึ้นไปที่ไปกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ดังต่อไปนี้
ก็คือที่กรุงเทพระยองแล้วก็ชลบุรีค่ะซึ่งพื้นที่จังหวัดชลบุรีเนี่ย
ที่อำเภอบางละมุงตอนนี้นะคะยังคงจัดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อที่สูงและก็เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด
ส่วนพื้นที่ติดกับอำเภอบางละมุงเป็นพื้นที่ควบคุมค่ะ
แต่ก็ยังมีประชาชนในอำเภอบางละมุงเดินทางข้ามเขตไปมา
ก็เลยขอความร่วมมือประชาชนนะคะว่าอย่าเคลื่อนย้ายไปไหน
ให้อยู่บ้านไปก่อนเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า